แต่นี่เราเจอบุคคลศูนย์หายอีกคนนึงนี่เราตามตัวเจอแล้วนะ ใช่ฮะ
คุณจำเอ่อดิฉันต้องจำชื่อเขาหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล

เมื่อวานเนี่ยเขาตามไปเจอที่ร้อยเอ็ดเออมีคนไปถ่ายคลิปได้
ใช่คือไปวิ่งออกกำลังกายแล้วเอ๊ะเห็นผู้ชายที่ใส่ชุดคล้ายพระสงฆ์แต่เป็นสีดำ
หน้าตาคุ้นเหมือนคนเคยเป็นข่าวเลยเขาไปถ่ายคลิปเอาไว้
ก็สรุปว่าใช่หลวงปู่องค์ดำจริงเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่ถูกถ่ายได้ก่อนนะคะ
ที่อยู่ในโซเชียล ที่เดินหนีเข้าป่าไป มีข่าวทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงเยอะ
มาโผล่ที่นี่แล้วครับ ตรงนี้เขาชื่อว่า สถานธรรม
ปู่เทพลูกอุดรพรนิมิตร เมื่อกี้มี
ภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวส่งให้ดูประกอบครับ
ที่ สุริน คือ มีอาจารย์คนหนึ่งเขาชื่ออาจารยะ สุรินสังขะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์ชะยะเรืออากาศตรีชัยการกรจินเพชร
เขาก็อยู่แถวนั้นแถวนี้จะมีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ ค่ะ
แล้วก็มีพระอยู่รูปหนึ่งเนรรูปหนึ่งอยู่ดีดีมีคนมาสร้างลักษณะ
กำลังจะสร้างอาสมแบบนี้เห็นไหมฮะอ่าแต่ตอนนี้คือตอนที่เขา
รื้อแล้วแต่กำลังจะสร้างความจริงเนี่ยมันมี
มีก่อร่างสร้างมากกว่านี้ เขาดูไปดูมาเอ๊ะใครมาอยู่ ค่ะ
ก็คือนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลหรือหลวงปู่องค์ดำ
ถ้าท่านยังจำได้ก่อนหน้านี้มีลูกสาวมาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ใช่ว่าแม่ที่เป็นอาจารย์ที่เป็นครูเกษียณเหมือนกับไป
ไปทำบุญแล้วก็อยู่ที่สำนักไม่ยอมกลับบ้านเงินเดือนเป็นแสนหมดทุกเดือน
ถึงขั้นสร้างบ้านต้นไม้ให้อยู่หลังบ้านด้วยซ้ำ ใช่
ช่วยตีแผ่ให้หน่อยแล้วก็ตามตีแผ่ ค่ะ เขาก็ไปอยู่นู่นสำนักปฏิบัติธรรมที่บุรีรัมย์
ใช่ พระมหาภัยวันกับหมอปลาก็ตามไป ไปดูว่าเอ๊ะยังไงกัน ตามไปคุยเลย
สุดท้ายเขาบอกโอ๊ยผมไม่ใช่พระค่ะชาวบ้านคิดกันไปเองเรียกผมว่าพระเอง
เหินเดินอากาศรักษาอาการเจ็บป่วยอะไรผมก็ไม่เคยพูด
คิดกันไปเองค่ะแล้วบอกเอาละไม่งั้นไม่อยู่แล้ววุ่นวายนัก
บางคนมาหาว่าทำเขาท้องแล้วไม่เลี้ยงลูกไม่รับผิดชอบ
ไปทุดงเลยเข้าป่าเลย แล้วหายไปเลย
เมื่อวานไปเจอที่สุริน ที่สุรินนะไปนั่งอยู่ในสถานที่ต่าง ใช่ค่ะ
แล้วก็พอคนเห็นเนี่ยถ่ายคลิปออกมาเขาก็เลยหนีไป

วันนี้เราก็เลยลองตามหาดูว่าเอ๊ะตกลงเขาจะไปไหนอะไรยังไง

หายไปอีกแล้วแต่จริงสรุปล่าสุดเจอแล้วนะคะว่าหายไปไหน

ที่สำนักหินเพลิงบ้านเขาย้อยพัฒนาจังหวัดบุรีรำ
ที่ที่เขาหายไปก่อนหน้านี้ในรอบแรกเลย

อันนี้ที่สุรินทร์ที่มีชาวบ้านไปเจอ

อันนี้คือล่าสุดล่าสุดกลับมาที่เดิมของตัวเอง
เห็นก็จำได้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้อะ
ใช่สำนักเขาหินเพลิงที่คุ้นเคยของเขานะคะ
คือก่อนหน้านี้นายพุทธเขาก็บอกว่า
อย่างที่บอกเขาอ้างตัวว่าเป็นยานของปู่เทพโลกอุดร

เพียงแค่น้ำผึ้งน้ำมะนาวน้ำมะพร้าว
กินอาหารแค่สัปดาห์ละครั้งครั้งละสองสามคำ
แล้วคนที่ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ต้องกินแบบเขาอะ
กินไอ้นู่นไม่ได้กินอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นบาป
หลวงปู่องค์ดิฉันขอเรียกเขาว่านายพุทธะก็แล้วกันเนอะ
นายพุทธะคนนี้นะคะเขาบอกสาเหตุที่เขาไปที่จังหวัดสุรินท
มีคนไปเจอที่สังขะบอกว่าอ๋อลูกศิษย์ชวนไป

ก็เลยเดินทางไปเพื่อเผยแผ่ความรู้ให้กับชาวบ้าน
แต่พอเห็นชาวบ้านไม่พอใจเพราะว่าทางอาจารย์ชายะเนี่ยเขาเข้าไปคุย

คือเขาบอกว่าที่นั่นมีสำนักปฏิบัติธรรมมีพระมีเนรอยู่แล้ว

เดี๋ยวชาวบ้านจะเข้าใจผิดว่าเออตกลงไหนพระจริงพระปลอมอะไรยังไงกันแน่
ใช่นายพุทธะก็เลยบอกว่าอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่อยู่

ใช่ค่ะที่ไปไปตรวจสอบด้วยนะคะ
ซึ่งก็เลยบอกว่าก็กลับมาอยู่ที่เดิม
แต่ถ้าที่ไหนไม่พอใจที่จะให้เขาอยู่เขาบอกเขาพร้อมจะไปนะ
แต่ชาวบ้านที่ เนี่ย ที่ สำนักหิน เพลิงเนี่ย ยอมให้เขาอยู่ เอาลองฟังเสียงเขานะคะ ที่นี่ เหมือนกันท่านก็บอ กว่า ลูกไปแจ้งความท่านได้เลยท่านไปแจ้งความก็ไม่ว่าถ้ามีหลักฐานก็เดี๋ยวศาลก็จะพิจารณาเองว่าไอ้นี่ว่ามันเป็นหนี ถ้ามาชี้แจงว่าท่านไม่ได้หนีเออถ้าไม่ได้หนีทุกกรณีถ้าไม่ได้หนี อืม
ถ้าว่าท่านผิดจริงๆขอให้กระบวนการกฎหมายมาแจ้งความจับท่านได้เลยท่านไม่ได้ว่าอะไรกำนันหอยที่ว่าที่ว่าหนองเดียงเหมือนกันบอกว่ากำนันหอยถ้าท่านผิดอะไรก็แจ้งความได้เลยพาผู้เสียหายไปแจ้งความได้หมดเลยบอกกำนันหอยบอกบอกทุกคนเลยและไม่มีใครกล้าแจ้งความสักคนเลยที่หนองเดียงกันทรักษ์
ที่นี่เหมือนกันท่านก็บอกว่าลูกไปแจ้งความท่านได้เลย
ท่านได้ไปได้แจ้งความท่านไม่ว่าถ้ามีหลักฐานก็
เดี๋ยวศาลก็จะพิจารณาเองว่าไอ้นี่ว่ามันเป็นอะไรแบบไหน

แล้วยังยืนยันว่าจะมีการตั้งศาสนาใหม่ไหมคะ?

ขอเหตุปัจจัยต่อไปหน้าให้เกิดขึ้นในรูปแบบไหน

แต่ท่านไม่ทำลายคนอื่นไม่ทำลายศรัทธาคนอื่น

เรื่องพระพุทธรูปเหมือนกันถ้าไม่เคยทำลายพุทธรูปนั้น

ยุดขึ้นทีนี้พอดีรถเกณฑ์มันทำให้แตกร้าวออกไป

ท่านไม่ได้ทำลายศรัทธาคนอื่น

เพราะฉะนั้นถ้าไม่พอใจท่านก็ไปแจ้งความได้เลย
ก็คือถ้าไม่พอใจฉันก็ไปแจ้งความฉันได้

ไปไหนมาไหนคนก็เรียกท่านท่านท่านท่านท่าน

แต่เรียกเพราะว่าเขาแทนตัวเองว่าท่านก็เลยเรียกตาม

โอ้โหท่านท่านท่านประมาณอย่างนั้นอะ

ทีนี้มีลูกศิษย์ของนายพุทธะนะครับ

ก็มาแล้วก็บอกว่าเออไม่เข้าใจเลยนะ

เพราะว่านายพุทธะเองก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร

ยังสอนให้คนเป็นคนดีมีจิตวิทยาอีก

แต่ว่าคือจริง คือพอมาฟังธรรมะปู่แล้วมัน
มันเป็นธรรมะที่แบบธรรมชาติมากค่ะ
ธรรมชาติคือว่าเราเราสามารถปฏิบัติได้เลย
คนธรรมดาก็สามารถฟังแล้วแบบเข้าใจแล้วก็มาปฏิบัติได้

นี่แหละค่ะก็เอาเป็นว่าอย่างที่คุณภาคภูมิสรุปไปแล้วเนาะว่าจริงแล้วเนี่ย
นายพุทธะเนี่ยเป็นที่รู้จักจากกรณีที่
มีลูกสาวเขามาร้องสื่อบอกว่าให้ช่วยแม่หน่อย
กลัวแม่ถูกล่อลวงไปในรัฐธิหรือว่าศาสนา

คุณครูท่านนั้นเขาก็เข้าใจกับลูกสาวแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ แล้วก็รู้เรื่องแล้วหลังจากที่ท่านเอ้ย นายพุทธะเนี่ย
ท่านเป็นชื่อเล่นเขาหรือเปล่า เป็นชื่อเล่นเขาประมาณอย่างนั้น
นี่พอทุกคนเรียกก็เลยเรียกท่านท่านท่านไงใช่ไหม
เขาก็บอกแล้วเขาก็ยอมรับมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าเขาไม่ได้เป็นพระ
แต่เขาก็อยากจะตั้งศาสนาใหม่อะไรของเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อ้าวก็แจ้งเพื่อทราบ ว่าเขากลับมาแล้ว
คือสำนักพุทธเนี่ยเราก็เคยถาม ค่ะสำนักพุทธเคยไปคุยกับเขาแล้วนะ
สำนักพุทธเนี่ยบอกว่าคือเอาในแง่ของคนที่จะประกาศตัว
หรือจะตั้งรัฐธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ค่ะ อาจจะมีกลุ่มคนที่เชื่อไปเลื่อมสายศรัทธาเอาเขาก็เลื่อมใสอะไรกันไป
คุณจะอยู่ยืนคงกระพันได้กี่เดือนกี่ปีกี่ร้อยปีก็แล้วแต่
เพียงแต่ว่าถ้ามันนำไปสู่การหลอกลวงช่อโกงทำผิดกฎหมาย
แล้วมีคนไปแจ้งความหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปเห็นว่ามันผิดอันนี้มันก็นำไปสู่เรื่องของผิดกฎหมาย
แต่ถ้าคุณอยู่อย่างนี้คุณจะตั้งรัฐธิคุณจะประกาศศาสนาอะไรคุณก็ประกาศไป